เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะช้อปปิ้งทั้งทีช็อปอย่างไรให้ดีต่อโลก
วันนี้จะพาไปดูเคล็ดลับสำหรับขาช็อปในการเลือกซื้อสินค้าเพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
นี่คือบรรยากาศของการช้อปปิ้งตลาดนะคะคุณผู้ชมแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหลายคน
ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคส่วนใหญ่ตอนนี้หันมาเลือกซื้อสินค้าตามค่านิยมของตัวเองมากยิ่งขึ้น
ซึ่งอาจจะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่ตามมาในอนาคตนะคะ
วันนี้ภาวะโลกร้อง ชวนคุณผู้ชมนักช็อปมือวางอันดับหนึ่ง
มาเลือกซื้อสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าอุปโภคหรือว่าบริโภคต่างๆ
ให้ซื้อแบบมืออาชีพแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเคล็ดลับ หก วิธีช้อปปิ้งแบบใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะ
อย่างแรกเป็นการเลือกสินค้าที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลนะคะ สามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆ
เพื่อเป็นการลดการใช้ทรัพยากรนะคะ ส่วนที่สองคือสินค้าที่เลือกซื้อควรจะปลอดบรรจุภัณฑ์
หรือว่าเลือกใช้แบบ refill ค่ะ ลดในเรื่องของผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์เพื่อเป็นการลดการสร้างขยะ
เลือกซื้อสินค้าหรือว่าเสื้อผ้าที่ใช้แล้วเนี่ยสามารถใส่ได้หลายๆโอกาสนะคะ
ลดปัญหาขยะจาก fast fashion หรือว่าสินค้าแฟชั่นที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง แล้วก็ซื้อใหม่แบบนี้ควรงดนะคะ
ซื้อสินค้าเท่าที่จำเป็นลดการใช้ทรัพยากรใหม่ค่ะ
เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพมีอายุการใช้งานได้นานๆไม่ต้องซื้อใหม่บ่อยๆนะคะ
และก็มีการสนับสนุนแบรนด์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม
คุณผู้ชมคะการช้อปปิ้งหรือว่าการเลือกซื้อสินค้าต่างๆ นอกจากเป็นการใส่ใจสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ
นับเป็นอีกวิธีหนึ่งในการช่วยลดปัญหาในการใช้ทรัพยากร แล้วก็การลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวอีกด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะการช้อปปิ้งอย่างน้อยควรใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นการคืนชีวิตให้สิ่งแวดล้อม
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ